ท่านผู้ชมครับมีคลิปคลิปหนึ่งที่กำลังเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันมาก
โดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดพังงา
เพราะว่าเป็นคลิปของผู้ชายคนหนึ่งที่ก็มีอายุแล้วนะครับ
กำลังกอดจูบรูปคลำพยายามที่จะอนาจารย์เด็กผู้หญิงคนหนึ่ง
อยู่ในรถยนต์นะครับเนี่ยฮะ
คลิปเนี่ยความยาวประมาณสามสิบเก้าวินาที
นะครับ ลักษณะเด็กก็มีท่าทีขัดขืนนะครับแต่ว่าผู้ชายคนนี้ก็ยังไม่หยุดนะ
คือ คลิปของจริงเนี่ยที่ถูกเผยแพร่ทั้งทางไลน์ทางเฟซบุ๊กทางสังคมออนไลน์เนี่ย
คนที่เห็นเนี่ยคุณเขมสอน บอกอ๋อ ผู้นำท้องถิ่นคนนี้แน่ ๆในพื้น ค่ะ
ที่เขตอำเภอท้ายเหมืองจังหวัดพังงา ล่าสุดวันนี้เดี๋ยวเขาชี้แจงแล้วนะครับ
ท่านผู้ชมครับแต่ว่าคลิปนี้หลังจากที่ถูกเผยแพร่ออกไปนะครับ
เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเขาตรวจสอบแล้วจนจนทราบว่าเด็กผู้หญิงที่กำลังถูก
อนาจารย์อยู่ในรถเนี่ยนะครับ เป็นเด็กอายุ สิบสี่ ปี เป็นนักเรียนชั้นป หก เท่านั้นนะครับ
แต่ว่าตอนนี้น้องต้องหยุดเรียนไปปีนึงเพราะว่าประสบอุบัติเหตุนะครับ
ประสบอุบัติเหตุพร้อมกับคุณยายที่อยู่ด้วยกันแล้วก็พี่สาวอีกคนหนึ่งที่อายุสิบสองปีนะครับ
พ่อกับแม่แยกทางกันอาศัยอยู่กับยายนะแล้วก็ถูกผู้ชายคนนี้กระทำอนาจารย์
โดยชายคนนี้ อ้างว่า ต้องรักษาอาการป่วยตามวิธีของหมอจีน
ซึ่งแนะนำวิธีการรักษาอาการป่วยโรคเส้นเลือดหัวใจตีบที่เป็นอยู่
ด้วยการจะต้องทำให้เลือดลมมันสูบฉีด ด้วยการมากอดจูบรูปคลำ เด็กหญิงหรือว่า สาววัยรุ่น
ซึ่ง เด็กผู้หญิงที่เสียหายบอกว่าคนก่อเหตุนะครับ จะใช้รถยนต์มารับตัวไป
แล้วก็พาไปตามที่เปลี่ยวจากนั้นก็จะลวนลามด้วยการกอดจูบรูปคลำ
แก้มจับมือจับหน้าอกเคยโดนถอดเสื้อผ้าด้วยแต่ว่าไม่ยอมให้มีอะไรมากกว่านั้นนะครับ
หลังจากนั้นผู้ชายคนนี้ก็จะให้เงินไว้ใช้จ่ายนะ ไปปรึกษากับพี่สาวที่ตอนนี้เรียนอยู่ชั้นปวชหนึ่ง
พี่อายุ สิบสอง พี่สาวนะฮะอายุ สิบหกนะครับบอกว่าก็โดนเหมือนกันนะครับ
พี่สาวบอกก็โดนเหมือนกันผู้ชายคนนี้นะครับ
แล้วเหตุการณ์ล่าสุด เด็กหญิงวัยสิบสี่ปีถูกพาไปอีกก็เลยแอบถ่ายคลิปด้วยโทรศัพท์มือถือเอาไว้
แล้วก็ส่งไปให้เพื่อนดูเพียงเพื่อต้องการคำปรึกษาจากเพื่อน
ระบายความเครียดว่าไม่อยากทำแบบนี้แต่ก็จำเป็นต้องทำเพราะไม่มีเงินใช้
แล้วทีนี้เพื่อนเขาส่งต่อไงมันก็เลยเผยแพร่ออกไป
ซึ่งยายของเด็กเนี่ยเขามีความชี้แจงความจริงแล้วจุดเริ่มต้นเอ๊ะทำไมผู้ชายคนนี้ถึงมาพาเด็กไปได้ล่ะ
แล้วทำไมเด็กบอกว่าจำเป็นต้องทำเพราะไม่มีเงินใช้นะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีไปหายายของเด็กซึ่งอายุหกสิบห้าปีนะครับ
คุณยายเนี่ยบอกว่า เขาอาศัยอยู่กันที่บ้านพักคนงานในสวนยางพาราที่อำเภอท้ายเหมืองจังหวัดพังงา
ตัวเองอยู่กับหลานสาวสองคนคนโตอายุสิบหกคนเล็กอายุสิบสี่คือคนที่อยู่ในคลิป
เมื่อปีห้าเจ็ด ห้าปีก่อน ทั้งยายแล้วก็หลานสาวสองคน ไปเจออุบัติเหตุรถชน
ต้องรักษาตัวเข้าเฝือกใส่เหล็กดามกระดูกกันทั้งสามคน นะ พ่อกับแม่เขาแยกทางกันไปแล้วต้องมาอยู่กับยาย
ฐานะก็ยากจนอยู่แล้วทีนี้ก็ยิ่งลำบากมากขึ้นเพราะว่าบาดเจ็บต้องใส่เฝือกใส่เหล็กดามกระดูกทั้งสามคน
แล้วช่วงเวลานั้นนั่นแหละ มีนายกอบตคนหนึ่งนะครับซึ่งเขายอมเปิดเผยตัวนะเพราะว่าเขามีหนังส่งหนังสือในการขอลาออกจากตำแหน่งเรียบร้อยแล้ว เป็นนายกอบตทุ่งมะพร้าวชื่อนายสุภศักดิ์ โภคบุตร
มาช่วยเหลือด้วยการให้เงินส่วนตัวช่วยนะเฉลี่ยแล้วตกแล้วเดือนหนึ่งก็ประมาณ หกพัน กว่าบาท ช่วยสามยายหลาน หากหลานๆมีกิจกรรมทางโรงเรียนอะไรพวกนี้ก็จะขอเพิ่มเติมเขาก็ช่วยเหลือเพิ่มเติม
แต่ช่วงสามปีหลังมานี้เนี่ยช่วยตั้งแต่ห้าปีก่อนนะที่ประสบอุบัติเหตุแต่สามปีหลังเนี่ย ตัวนายกอบตที่มาช่วยเหลือ ป่วยเป็นอัมพฤกษ์ เพราะว่าเป็นโรคหัวใจตีบ
ยายเนี่ยบอกว่าเป็นคนแนะนำว่าเอาลองไปหาหมอจีนสิเขาเก่งนะเป็นหมอจีนอยู่ที่หัดใหญ่สงขลา
นายกอบตคนนี้ก็ไปหาแล้วหมอจีนเนี่ยบอกกลับมาว่าต้องรักษาด้วยวิธีการทำให้เส้นเลือดสูบฉีดด้วยการกระตุ้น
รักษาอาการอมพลึก ให้ทำวิธีแบบนี้ เวลานายก ไปนวดนะ ไปเจอเด็กผู้หญิงเจอ
อะไรพวกเนี้ยมันจะทำให้เลือดลมสูบฉีดยายเองก็เลยให้เด็ก เด็กหญิงอะที่เป็นหลานวัยสิบสี่เนี่ย
เพราะฉะนั้นจึงเชื่อว่าที่นายกทำไปเนี่ยไม่ได้เกินเลยอะไรกับหลานสาว
นายกอบตทำเนี่ยยายเชื่อว่าทำเพียงแค่เพื่อให้มันเกิดการกระตุ้น
อืมค่ะ อ่าลองฟังดูครับ
แต่การรูปกรรมถูกเด็กบ้างถ้าเขามีอะไรกันจริงในรถนะ
อะไรก็แล้วแต่ทำไมจะต้องใส่เสื้อผ้ากันอยู่ล่ะ อันนี้พูดกันตรง
ยายจะเข้าไปนะเอาเข้ามา
ก็บอกว่าจะเอาห้าร้อยนะ
ค่ามีดแกะสลักสามร้อย
เอาวันนี้จะซื้อแครอทครึ่งกิโลสี่สิบบาทนะ
อ่าแกจะก็ถามว่ายายจะเอาเท่าไหร่เอา
สองร้อย ยายของเด็กอะค่ะก็บอกว่าจริงๆแล้วเพิ่งรู้เมื่อวันเสาร์เองนะคะ
หลังเนี่ยพฤติกรรมของหลานสาวคนเล็กผิดปกติไปก็เลยถาม
ก็เลยรู้ว่าหลานถ่ายคลิปเอาไว้ ครับ ว่าเหมือนกับถูกนายกอะลวนลามนายกอบตเนี่ยอืม
คุณยายบอกว่าตอนนี้เครียดค่ะ แต่ว่าก็เข้าใจนะ
ว่าที่ตัวผู้ชายเขาทำไปเพราะเขาอาจจะทำตามคำแนะนำของคุณยายเองแหละ
ให้ไปหาหมอจีนแล้วก็ไม่ได้ตั้งใจจะให้หลานสาวมาถูกลวนลาม
ตอนนี้หลานก็กลัวว่าจะคิดมากอีกแล้วก็ไม่คิดจะแจ้งความดำเนินคดีด้วยนะคะ
เพราะเรื่องดังกล่าวเกิดขึ้นเพราะว่าตัวยายเองคือยายเหมือนโทษตัวเองอะ
ก็ยายบอกนายกอบตเองว่าให้ไปหาหมอจีน
พอหมอจีนแนะนำว่าต้องทำแบบนี้เป็นการกระตุ้นเขาก็เลยทำอะไรแบบนี้
แต่ยายบอกว่าที่ให้ไปด้วยก็คือเหมือนกับนายกเดินเหินไม่สะดวก
ก็เลยให้หลานเนี่ยพาไปหาหมอแต่ไม่รู้ว่าไปทำแบบนี้กัน
แต่ก็ไม่เป็นอะไรไม่ว่าไม่ว่าอะไรเอาไว้งั้นเถอะ
แต่ยังไงก็เป็นความผิดตามกฎหมายค่ะฟันทงได้เลย
แต่ว่าทีนี้ค่ะทีมข่าวของเราเจอตัวนะคะผู้ชายที่อยู่ในคลิป
เขาก็ยอมให้สัมภาษณ์ผ่านทางโทรศัพท์นะคะ นายสุภศักดิ์ค่ะ
ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวของเราบอกว่า ตัวเองไปเจอหมอจีนโบราณเพื่อรักษาโรคอัมพฤกษ์
หมอแนะนำว่าต้องหาเด็กสาวมาลูบคลำเพื่อทำให้เส้นเลือดสูบฉีด
เป็นการกระตุ้นเส้นเลือดให้หมุนเวียนทำให้อาการอำมพลึกดีขึ้น
ก็เลยไปปรึกษากับยายของเด็กทั้งสองคนเพราะว่าตัวเองเนี่ยอุปการะยายและเด็กทั้งสองคนอยู่
ก็เลยกล้าจะเข้าไปปรึกษา จนได้รับคำยินยอมจากเด็กวัยสิบสี่ซึ่งเป็นหลานสาวคนเล็ก
แต่ว่าเด็กวัยสิบหกอายไม่กล้าทำเพราะวัยรุ่นแล้วกลัวมีคำวิจารณ์ในทางที่ไม่ดี
เขาอ้างว่าเด็กวัยสิบสี่ยินยอมอะค่ะยินยอมให้เขารูปคลำเพื่อบำบัดนะคะ
รับว่าแม้จะรูปคลำเด็กตามคลิปจริงแต่ไม่ได้มีการล่วงละเมิดทางเพศแน่นอน
อ่า วันนี้นะลูกไปหาหมอมาหมอว่าถ้าลูกห้าเด็กเต้าเต้ามานอนก็ได้มานั่งก็ตก็ได้ลูกจะให้เร็ว อ๋อครับ ครับ อย่าอย่าถ้าว่าไอ้คนโตว่าโตขึ้นมา
อ่าครับ อืม ครับ ครับ ครับตกลงอะไรว่าเล็กอาสาเล็กอาสาสมัครก่อนช่วยไง
พาดพิงไปถึงหมอทางศาสตร์ทางด้าน
หมอจีนเขานะค่ะนายสุภศักดิ์นะครับ
ยังบอกว่าตอนนี้ได้ยื่นหนังสือลาออกจากตำแหน่งนายกอบตแล้วนะครับ
ยื่นต่อทางนายอำเภอท้ายเหมืองไปแล้วพร้อมกับทางท้องถิ่นอำเภอท้ายเหมืองด้วย
โดยระบุเหตุผลการลาออกว่าเนื่องมาจากป่วยเป็นอมพลึกไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้นะครับ
อ่าก็ลงวันที่ขอลาออกตั้งแต่วันนี้เลยนะครับหนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสอง
อย่างไรก็ตามเรื่องของคดีความครับท่านผู้ชมครับ
พันธบทเอกวิรยุทธ์สิทธิรัตนกุลภูมิกับการสพท้ายเหมืองจังหวัดพังงา
พร้อมกับเจ้าหน้าที่พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดพังงา
ไปสอบถามคุณครูของเด็กหญิงที่เรียนหนังสืออยู่นะครับ
ได้ไปสอบถามแล้วเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ก็มีครูประจำชั้นวันนี้ที่มาให้ข้อมูลนะครับอ่า
ซึ่งทางภูมิกับการสพท้ายเหมืองบอกว่าแม้ผู้ปกครองของเด็กจะไม่เอาเรื่อง
ไม่ต้องการแจ้งความแต่ว่าไม่ได้นะฮะ
เรื่องนี้เจ้าหน้าที่ต้องดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมาย
เพราะเป็นเรื่องเกี่ยวกับสิทธิของเด็กและเยาวชน ใช่ค่ะ
เดี๋ยวจะเรียกทางผู้ปกครองของเด็กมาให้ปากคำก่อนเพื่อสอบถามหาข้อเท็จจริง
แล้วก็จะดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป ส่วนตัวเด็กนะครับ
วันนี้เราก็ถามไปทางคุณยายนะครับ ยาย
ความจริงก็จะไปรับหลานสาวที่โรงเรียนนะตอนโรงเรียนเลิก
บ่ายสามกว่าแต่ปรากฏว่าทางคุณครูที่โรงเรียนบอกว่ามีเจ้าหน้าที่เนี่ย
พาเด็กไปแล้ว สงสัยคงจะพาไปดูแลแล้ว
แต่ยายบอกว่าก็ไม่รู้ว่าเจ้าหน้าที่ฝ่ายไหนพาไป อืม
ก็เลยฝากบอกทางทีมข่าวของเรา ฝากถามไปยังเจ้าหน้าที่ ค่ะ
ว่ายังไงฝ่ายไหนพาไปยังไงช่วยแจ้งยายหน่อย
เพราะยายก็อยากจะรู้ว่าเจ้าหน้าที่ฝ่ายไหนที่พาหลานไปดูแลอยู่ที่ไหนอะไรยังไง
และอย่างที่บอกไม่ว่าจะอ้างยังไงก็ตามพฤติกรรมแบบนี้
ทำกับเด็กอะค่ะกฎหมายเขาคุ้มครองอยู่แล้วยังไงก็ถือว่าเป็นความผิดนะคะ